จากนี้ไปยังคงต้องรอติดตามนะครับ
จากคนที่เคยได้ฉายาว่าแมวเก้าชีวิตสนทิลิ้มทองกุล
วันนี้ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องของระเบิดในพื้นที่ภาคใต้
ในวันนี้ตำรวจปัตตานีนั้นอนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุคาร์บอม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับในพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกัน
กับเหตุจักรยานยนต์บอมณขณะนี้พอทราบเบาะแสแล้วนะครับว่า
รถที่นำมาใช้ก่อเหตุนั้นเป็นรถที่ได้มาจากในพื้นที่อำเภอตากใบ
เจาะประเด็นเรื่องนี้ได้พร้อมกันจากรายงานครับ
สภาพร้านค้าทั้งสามคูหาได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด
หลังคนร้ายลอบก่อเหตุจักรยานยนต์บอม

เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน
คือนายมะเยงเด็กหญิงมิตราวะบ๊าอายุสี่ปี

และนายตัสมีซีมาดาโออายุ ยี่สิบสอง ปี
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกห้าคน

และนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตากใบ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิเกาะสมัน
รองหัวหน้ากองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส

ตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนบ้านตาบา

รถจักรยานยนต์บอมที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เป็นของผู้เสียชีวิตที่ถูกคนร้ายลอบยิง
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่บ้านยูโยอำเภอตากใบ
ด้านนาวาโทกฤษณะยวงสะอาด
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบเอ็ด
เปิดเผยว่าเบื้องต้นผู้ที่ก่อเหตุ

โดยทหารจะใช้กฎอายการศึกในการปิดล้อมตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัย
ที่ใช้เป็นที่กบดานในการวางแผนก่อเหตุครั้งนี้
ส่วนศพของนายมะเย็งและเด็กหญิงมิตราวะบะ

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของบรรดาญาติพี่น้อง
และเพื่อนบ้านที่ไปร่วมงาน
ขณะที่พันเอกยุทธนามเพชรม่วง
รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
กล่าวว่าพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส

เพื่อให้ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ
และรวบรวมพยานหลักฐานติดตามผู้ก่อเหตุโดยเร็ว

โดยเฉพาะกลุ่มองค์กรเครือข่ายที่เคลื่อนไหวเรียกร้อง
หาความเป็นธรรมในพื้นที่ได้ออกมา
ตุในครั้งนี้ ด้านสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ออกแถลงการประณามการกระทำของผู้ไม่หวังดีในครั้งนี้
และต่อต้านการใช้ความรุนแรง

และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
วันนี้ตำรวจภูทรเมืองปัตตานี
เลาะอายุ สามสิบสอง ปี
ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า

จากนี้ยังพบว่านายฮากีมมีหมายจับ
คดีเกี่ยวกับเหตุรอบวางระเบิดเจ็ดจังหวัดภาคใต้
และยังมีหมายจับคดีลอบวางระเบิดคาร์บอมลานจอดรถ
เมื่อวันที่ สิบ เมษายนปีที่ผ่านมา

หลังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุรอบวางระเบิดร้านน้องเฟิร์น
ในอำเภอเมืองปัตตานีเมื่อปี สองพันห้า
แต่ครั้งนั้นสารยกฟ้อง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน